คิดว่ากระแสมีผลไหมกระแสอะอย่างกระแสที่มาจากตัวบุคคลเลย ครับ
อย่างเคสคุณพิธาเนี่ยมีคนไปยื่นร้องคุณเรืองไกร

คิดว่าคงจะไม่มีผลอะไรในกลุ่มที่สนับสนุนคุณพิธา
เพราะว่าเขาได้ตัดสินใจไปแล้ว ยังไงก็เลือก ยังไงก็เลือก
แล้วก็ดูเหมือนว่ามันเป็นการท้าทายด้วยซ้ำไป

เพราะว่าคนที่มายื่นเนี่ยก็อยู่เป็นฝั่งตรงกันข้าม
เพราะงั้นเนี่ยเมื่อมีปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
มันก็จะมีปฏิกิริยาที่ตอบโต้ยิ่งให้มีความหนักแน่นยิ่งขึ้น
ที่จะเอาชนะ ฝ่ายคู่แข่งนะครับ
อันนี้คือคนที่เขายังไงเขาก็ เลือกยังไงเขาก็เลือกแน่แต่คนที่เขาแบบ ลังเลลังเล
คนที่ลังเลเนี่ย แบบแบบสมมุติอาจารย์แบบ จะแบ่งเพื่อไทยใบหนึ่งก้าวไกลใบหนึ่งอย่างนี้
โอ้โหอย่างนี้ ไปทางนู้นเลยดีกว่าอย่างนี้หรือเปล่า
คือณเวลานี้เหลืออีกสองวันเนี่ย ครับ
ข่าวแบบนี้เนี่ยก็คือเอามาเพื่อที่จะ ที่จริงเป้าก็คือต้องการบั่นทอน
คนที่สนับสนุนให้เกิดความลังเลนะครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าคนที่สนับสนุนไม่ลังเลเนี่ยยังยืนยันในจุดยืนเดิมของตัวเองเนี่ย
มันก็จะไม่มีผลกระทบแต่แน่นอนว่าคนที่อาจจะยังไม่ได้สนับสนุนชัดเจน
อันนั้นก็อาจจะมีผลบ้างในบางส่วน
เขาจะชี้แจงให้เกิดความชัดเจนขนาดไหนในเรื่องนี้
เขาบอกอะไรนะเป็นผู้จัดการ กอง มรดก อืม ใช่ ผู้จัดการมรดก แล้วก็
สิ้นสภาพความเป็นสื่อแล้ว

มันไม่สามารถที่จะมาลื้อฟื้นทำสื่อได้

ถ้าปิดไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยคุณก็อาจจะลื้อฟื้นได้
แล้วก็สัดส่วนของหุ้นเนี่ยอันนี้ก็คือเรียนมาจากกรณีของคุณชาญชัย
สัดส่วนของหุ้นมันต่ำมากไม่สามารถที่จะครอบงำทิศทางของบริษัทได้
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ศาลฎีกาท่านตัดสินกรณีของคุณชาญชัยเนี่ย
สัดส่วนของหุ้นน้อยมาก ไม่สามารถที่จะไปครอบงำสื่อได้นะครับ
รัฐธรรมนูญเขามีเจตนารมณ์เช่นนั้น ครับโดยแท้จริงครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ากรณีคุณพิธาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรกับ คุณพิธามาก
ขาดคุณสมบัติเป็นสอสอแต่คุณสมบัติที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีของเขาเนี่ย
ยังไม่ไม่หมดสิ้นนะครับยังยังดำรงอยู่นะครับยัง
ถือครองหุ้นสื่อนี่คือคุณสมบัติของคนเป็นสสและผู้สมัครสส คนเป็นสส
เพราะว่าคุณสมบัติของคนที่เป็นนายกกับเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะให้ยื่นตอนที่ ตอนที่จะรับตำแหน่ง อาจารย์แต่แต่
นั้นเนี่ย ไม่ไม่ ผู้สมัครสอสอมี เขายังไม่ตรวจใช่ไหม
หมายความว่าถึงจุดนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ตรวจไง
แต่ถ้าคุณได้เป็นสอสอเนี่ยคุณจะโดนเรื่องถือครองหุ้นสื่อสมมุติถ้าโดน
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นนายกหรือว่าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณสามารถจัดการได้
ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นปัญหาก็สามารถที่จะโอนทันในช่วงนั้น
ก็ยังสามารถเป็นนายกมนตรีแล้วก็เป็น รัฐมนตรีได้อยู่
เพราะว่าแคนดิเดตนายกเขาหรือว่าจะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขายังไม่ได้มีการแต่งตั้ง
ยังไม่แต่งตั้งยังไม่ได้เลือกว่าจะเป็นใคร
ถ้าวันหนึ่งคุณจะได้เข้าสู่ตำแหน่งจริงเนี่ยเขาจะมันจะมีเวลาในการไปเคลียร์เรื่องคุณสมบัติต่าง
ตอนนี้คุณพิธาที่ค้างอยู่คือคุณถือครองหุ้นสื่อไหม
ถ้าคุณได้เป็นสอสอซึ่งก็อันดับหนึ่งของพักเก้าไกล

อยู่ที่ว่าถึงวันนั้นคนที่มีอำนาจในการตัดสินเนี่ย
เขาจะมองว่ายังไงมองแบบที่อาจารย์พิชัยมองหรือเปล่าอย่างนี้
ส่วนคนที่มีอำนาจเนี่ยผมคิดว่าพอกรณีของคุณชาญชัยเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย

ว่าถ้าจะใช้วิธีคิดแบบที่ใช้กับคุณธนทร
เนี่ย ถ้าหากว่านำมาใช้กับคุณพิธาอีกเนี่ย
มันจะเกิดปมปัญหาขึ้นมาได้เหมือนกัน
เพราะว่ามันมีตัวอย่างคดีเกิดขึ้นแล้ว
กรณีคุณชาญชัยที่ได้รับการคืนสิทธิ์จากศาลฎีกา
มันถ้าหากว่าไปวินิจฉัยที่ขัดแย้งกับคำตัดสินของศาลฎีกา
มันก็จะเกิดปัญหาความไม่ชอบธรรมขึ้นมาอย่างรุนแรงทีเดียวนะครับ
ส่วนกรณีของคุณทักษิณเนี่ย ผมคิดว่าการที่เขา โพสต์ออกมาอย่างนั้นเนี่ย

ต้องการตรึงมวลชนในภาคอีสานของเขา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์หลักของเขาอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่า
เขาจะต้องเอาชนะภูมิใจไทย ในหลายพื้นที่ในอีสานให้ได้
เพราะงั้นเป้าหมายหลักน่าจะเป็นพื้นที่มวลชนเสื้อแดงในภาคอีสานมากกว่า
ไม่ได้คิดที่จะไปขยาย มวลชนอื่นๆผู้สนับสนุนอื่น
ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะได้ผลนะสำหรับชาวอีสาน
ที่จะหันมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยืนอยู่กับพรรคเพื่อไทยมากขึ้น
แล้วมันจะทำให้ง่ายในการที่เขาจะสู้กับพรรคภูมิใจไทยในภาคอีสาน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง